ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะดูเรื่องการเมืองต่อเนื่องจากเมื่อวานกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ท่ามกลางกระแสข่าวที่บอกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออก
เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อกรณีปัญหาการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
นี่เป็นการตีความจากหลายฝ่าย
เมื่อวานนี้นะคะก็มีการออกมาบอกแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้
แล้ววันนี้ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งโดยนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่า
ไม่ไปไหนแน่นอนยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิม
สารงานเดินหน้าต่อไปซึ่งเป็นการพูดระหว่างที่เดินทางไป
เป็นประธานการเปิดรถไฟฟ้าหนึ่งสถานี
เป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะหมอชิดสะพานใหม่คูคศ
หนึ่งสถานีก็คือจากหมอชิดเดิมปกติไปทางหมอชิดใช่ไหมคะ
เปิดเพิ่มหนึ่งสถานีก็คือจากหมอชิดไปถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว ค่ะ
ก็เป็นการเปิดชิมลางไปก่อน ตอนนี้ขึ้นฟรีนะคะ
นายกรัฐมนตรีไปเปิดเมื่อช่วงเช้านี้เอง
นักข่าวก็ไปทำข่าวด้วยแล้วก็ไปถามด้วยนี่นะคะ
ประเด็นที่นักข่าวอยากจะถามมากที่สุด
นอกจากเรื่องของรถไฟฟ้าแล้วนะคะ
บอกว่าท่านนายกเมื่อวานนี้ที่บอกว่าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย
หมายความว่าจะลาออกใช่หรือไม่
นายกตอบชัดเจนเลยนะคะบอกว่าจะไม่ไปไหน
จะอยู่ทำงานต่อฟังเต็มเลยค่ะ
ปฏิรูปนะทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะคนเราเปลี่ยนทุกวันประชาชนเราเพิ่มขึ้นทุกวัน นะกิจการต่างๆก็เพิ่มขึ้นทุกวันสิ่งสำคัญวันนี้อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจระดับล่าง นะครับเศรษฐกิจโลกเหล่านี้มากกว่า
เรื่องที่มันไม่เป็นสาระสำคัญที่ทำให้เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้น นะผมเองก็ยืนยันอย่างยิ่งว่าผมจะทำงานอย่างเต็มที่ เพราะว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่อย่างนี้แหละครับ
นะไม่ต้องห่วงอะ นะยังไม่ไปไหนอะนะไม่ต้องกลัว เอาละเดี๋ยวนอกเรื่องอีกเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก ยังไม่ไปไหนหรอก ไม่ต้องกลัว ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวนอกเรื่องไปกันอีกนะคะ
นี่คือคำยืนยันของนายกรัฐมนตรีเป็นนายกต่อนะคะ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อนะคะ
ส่วนฝากฝั่งที่ลักษณะก็จะคล้ายกับโอนเอ็น
ทางด้านที่อยากให้นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยการลาออก
ก็คือนายรยุทธ์บุญทันรองโฆษกของพรรคเพื่อชาติ
เชื่อว่าถ้านายกจะลาออกเนี่ย

ซึ่งไม่ว่านายกจะอ้างเหตุผลใดก็ผิดรัฐธรรมนูญชัดเจน
ดังนั้นหากนายกต้องการลบข้อคอรหาร
ไม่อยากให้รัฐมนตรีท่านอื่นเดือดร้อนไปด้วย
ลาออกจากตำแหน่งเพื่อสร้างมาตรฐานของการเมืองไทยไปอีกหนึ่งขั้น
เหมือนผู้นำประเทศอื่นที่เขาทำกันเมื่อเกิดข้อกล่าวหา
แม้จะยังไม่มีการสืบสวนว่าผิดหรือไม่ก็ตามนะคะ

นายกรัฐมนตรีจะลาออกเพื่อรับผิดชอบค่ะ
มาอีกหนึ่งกรณีนะคะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่า
พักเล็กที่ถูกเชิญมาร่วมรัฐบาล
เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นฝ่ายค้านแล้ว
ไม่อยากจะยกมือให้รัฐบาลแล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุก็คือไม่พอใจที่ไม่ได้รับตำแหน่งในฝ่ายบริหาร
ตามที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้
รวมถึงนโยบายของพักเล็กไม่ถูกผลักดัน

ล่าสุดนายพิเชษสถิขออภัยนะคะสถิระชวานหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทยหนึ่งในห้าพรรคเล็ก
ที่เปิดเผยว่าอาจจะมีการออกจากร่วมรัฐบาล

หลังแถลงข่าวร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
และนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ
เข้ามาพูดคุยแล้วนะคะรับทราบปัญหาแล้ว
และจะพยายามแก้ไข
จนได้รับทราบว่าทั้งสิบพักจะได้รับโคต้า
เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของตัวเองหลังจากนี้ไป
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะได้เป็นข้าราชการการเมืองในรัฐบาล
หรือเป็นประธานกรรมธิการในสภา
สรุปแล้วเรื่องห้าพักเล็ก
ที่ประกาศจะถอนตัวจากการร่วมพักร่วมรัฐบาล
ก็ถือว่าน่าจะมีการแก้ไขค่ะ